จากเรื่องฟุตบอลต่างประเทศมาต่อกันที่เรื่องฟุตบอลไทยกันบ้างนะคะ
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยค่ะก็เตรียมที่จะยื่นร่าง
ระเบียบการแข่งขันนะคะให้การกีฬาแห่งประเทศไทย
แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดว่าไม่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า ในระลอกที่สอง
แฟนฟุตบอลอาจจะได้เข้าไปชมเกมการแข่งขันในสนามค่ะ
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะก็จัดประชุมคณะกรรมการร่างระเบียบการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกค่ะ
หลังจากได้รับการผ่อนปลนให้จัดการแข่งขันกีฬาได้ในระยะที่สี่
โดยพลตำรวจโทอำนวลนิ่มมนวยนะคะ
อำนวยนิ่มมโนค่ะประธานคณะกรรมการร่างระเบียบนะคะ
ก็เปิดเผยค่ะว่าสมาคมได้ร่างระเบียบเบื้องต้นเรียบร้อยแล้วนะคะ
โดยข้อบังคับสำคัญก็คืองดการสัมผัสระหว่างนักกีฬาและบุคคลอื่นขณะที่อยู่ในสนาม
โดยระเบียบที่ได้จากที่ประชุมนะคะก็จะนำเข้าไปสู่การประชุมสภากรรมการในสัปดาห์หน้า
เมื่อผ่านแล้วค่ะก็จะต้องส่งต่อไปยังการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะ
และเมื่อได้รับการอนุมัติทั้งหมดจะออกเป็นระเบียบค่ะ
เพื่อทำความเข้าใจกับสโมสรซึ่งตรงนี้อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อย
แต่ว่ากระบวนการทั้งหมดนะคะก็น่าจะทันในเดือนกันยายนก่อนที่การแข่งขันฟุตบอลไทยลีกจะกลับมาแข่งขันพอดีค่ะ
สำหรับมาตรการที่ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลระบุไว้นะคะก็คือ
จำกัดผู้ที่เกี่ยวข้องในสนามค่ะจะต้องไม่เกิน สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ คนนะคะ
ใช้การไหว้แทนการสัมผัสมือแทนค่ะงดจูงเด็กลงสนามนะคะ
ซุ้มมานั่งสำรองถ้าเกิดว่าจะนั่งก็ต้องเว้นระยะห่างกันแล้วก็ต้องทำความสะอาดลูกฟุตบอลทุกครั้ง
และการดีใจก็ต้องเป็นการดีใจแบบเว้นระยะห่างด้วยค่ะ
ส่วนประเด็นที่การแข่งขันฟุตบอลไทยลีกนะคะจะให้แฟนฟุตบอลเข้าชมได้ในเดือนกันยายนหรือไม่นะคะ
พลตำรวจโทอำนวยค่ะก็กล่าวค่ะว่าต้องขึ้นอยู่กับการประเมินสถานการณ์ของรัฐบาลในเวลานั้นนะคะ
หากไม่มีการระบาดในรอบที่สองก็มีโอกาสค่ะที่ฟุตบอลไทยลีกจะกลับมาแข่งขันแบบมีแฟนฟุตบอลเข้าชมได้เช่นเดียวกันค่ะ